มาดูเหตุประหลาดนะคะเขาบอกว่า
เรื่องนี้ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ก็คือเรื่องราวมีผู้ชายเข้าไปเที่ยว
ที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาก็จะมีวัด
มีวังต่างแล้วเขาไปเก็บก้อนหิน
ก้อนอิดจากวัดเอากลับบ้านไป
อาถรรพ์เก็บของเก่ากลับบ้านโดยที่ไม่รับอนุญาต

ไม่ได้รับอนุญาต จากเจ้าที่

เรื่องนี้นะคะเขาบอกว่าพอเขากลับไปถึงบ้าน
เขาบอกเขาป่วยป่วยแบบไม่ทราบสาเหตุ
ก็เลยเชื่อว่าอาจจะเกิดจากสิ่งนี้
ก็เลยเอามาขอเอาของกลับมาคืนกลับมาคืน
แล้วก็มีการขอขมาลาโทษกันด้วยนะคะ
เรื่องนี้ถูกแชร์ในเพจ
อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา
โพสต์ภาพพร้อมข้อความ
ระบุบอกสุดหลอน ยี่สิบสี่ เมษายน
อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา
ได้รับโบราณวัตถุที่มีผู้เก็บติดตัวกลับไป

ขอฝากทุกท่านที่มาเที่ยวชมโบราณสถาน
เที่ยวชมด้วยความสุภาพไม่รื้อไม่เก็บสิ่งใดกลับไป
เพราะยิ่งจะทำให้โบราณสถานเสียหายมากยิ่งขึ้น
แต่ระบุนะบอกเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคล
เมื่อสักครู่นี้ขึ้นมา ข้อความในจดหมายเนี่ยนะคะที่เขาส่งกลับมา
บมากับก้อนอิดโบราณระบุชื่อนามสกุลเรียบร้อย
แล้วก็เล่าให้ฟังด้วยนะคะบอกเดินทางมาเที่ยวที่วัดชัยวัฒนาราม ครับ
เก็บอิดกลับบ้านหนึ่งก้อน ก้อนนี้ฮะ
เมื่อกลับมาก็มีอาการป่วยโดยไม่รู้สาเหตุ
จึงขอส่งอิดก้อนนี้กลับคืนมา
พร้อมนำดอกไม้ทูบเทียนและเขียนจดหมาย
ขอขมาลาโทษที่รู้เท่าไม่ถึงการ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีทราบเรื่องแล้ว
ลงพื้นที่ไปสอบถามข้อที่จริงจาก
เจ้าหน้าที่สำนักงานอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะคะ
นายเวียรศักดิ์แสนสะอาดนักโบราณคดีปฏิบัติการเปิดเผย
เมษายนที่ผ่านมาค่ะเมื่อวานซืน
เจ้าหน้าที่ได้รับพัสดุส่งถึงสำนักอุทยาน
ใส่กล่องแพ็คมาอย่างดีส่งถึงที่นะฮะ

ภายในกล่องมีก้อนอิดเป็นโบราณวัตถุที่มีนักท่องเที่ยวเก็บไป

นอกจากมีอิดแล้วก็มีกระดาษ
กระดาษเขียนจดหมายขอโทษขอขมา
แล้วก็มีทูบนะคะอีกห้าดอกเทียนขาวห้าเล่ม
มีเศษย่าอยู่จำนวนหนึ่งเนื่องจากเก็บไปแล้ว
พบกับเหตุการณ์ต่างเขาระบุมานะคะในจดหมาย
เดี๋ยวนักโบราณคดีเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวเป็นยังไงค่ะ
ทางผู้ที่ส่งมาก็ได้เขียนขอโทษขอเข้ามา
เนื่องจากว่าเก็บไปแล้วพบกับปัญหาต่างๆนะครับก็
ทีนี้ก็เลยอยากจะฝากทุกท่านนะครับ เวลาท่านมาเที่ยวชมโบราณสถานนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่อายุทยาหรือที่อื่นในประเทศไทย
ก็ขอให้เที่ยวด้วยความสุภาพความระมัดระวัง
ไม่หยิบจับหรือไม่หยิบสิ่งต่างที่เป็นเศษโบราณวัตถุ

นักโบราณคดีปฏิบัติการนะคะให้ข้อมูลเพิ่มเติม
บอกว่าการเดินทางไปเที่ยวชมโบราณสถานต่าง
จากพระนครศรีอยุธยาก็ยังมีหลายที่นะ
ในประเทศไทยนะคะขอให้เที่ยวด้วยความสุภาพ
ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่
ไม่หยิบไม่จับไม่เก็บเศษโบราณวัตถุ
โบราณสถานกลับบ้านกลับออกไปจากพื้นที่
เพราะนอกจากจะต้องพบเจอกับเหตุการณ์ต่าง
ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วนะคะ

ยังจะทำให้โบราณสถานได้รับความเสียหายและเสื่อมค่า

เพราะเศษอิดถือเป็นชิ้นส่วนของโบราณสถานเป็นสมบัติของชาติ
ความผิดก็คือพรบโบราณสถานโบราณวัตถุค่ะ
คิดดูถ้าคุณเก็บไปคนละก้อน

เข้าไปเที่ยววันละร้อยคนพันคน

เจ็ดพัน คน เออนะครับเหมือนที่ผมไปเจอที่วัดอรุณไงที่ผมเล่าให้ฟัง
แล้วก็มีเศษกระเบื้องที่จริงติดอยู่ตามเจดีหล่นลงมา
ผมไม่กล้าเก็บเลยเก็บไปวางไว้บนกำแพง
ไม่กล้าเก็บกลับนะเราก็กลัวอาถรรพ์ความเชื่อนี่แหละครับ
แล้วก็เรื่องของการที่จะไปกระทบต่อโบราณสถานด้วย